อดีตเนรแฉหลวงตาเฉาชอบล่วงละเมิดเด็ก

ก็เป็นกรณีที่หลวงตานะครับ
ของวัดดอนขมิ้นที่อำเภอธามกา

ตีสามเณรลูกวัดนะครับจนบาดเจ็บสาหัส
จากนั้นหลวงตาก็ถูกจับศึกนะครับแล้วก็โดนดำเนินคดี
เมื่อวานเจ้าหน้าที่นำตัวไปฝากขังต่อสาร
จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมคัดค้านการประกันตัว
ขณะที่อาการของสามเณรเองนะครับยังทรงตัว
แต่มีแนวโน้มที่ดีตอบสนองการรักษาครับ

อดีตหลวงตาสุภาชัยหรือว่านายสุภาชัย
ดอนขมิ้นอำเภอท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายสามเณรวัย แปด ขวบ ห้า เดือน ได้รับบาดเจ็บสาหัส

จังหวัดกาญจนบุรีครั้งแรก สิบสอง วันนะครับ
เนื่องจากพนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่าง

โดยพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัว
เบื้องต้นนายสุภาชัยให้การรับสาภาพ
ว่าได้ลงมือทำร้ายสามเณรจริง
จึงแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายแก่ผู้อื่น

อาการของสามเณรเป็นหลักนะครับ

จะต้องแจ้งข้อหานายสุภาชัยเพิ่ม

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

อาการของสามเณรน้อยวัยแปดขวบนี้
ว่าอาการเป็นยังไงบ้าง

นางสุกัญญาตุ้นหินแม่ของสามเณร

อยู่ที่โรงพยาบาลพหน
หลังจากนั้นนะครับนางสุกัญญา

แล้วก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐบอกว่า
อาการของลูกชายไม่ได้ซุดลงไปจากเดิม
ยังทรงตัวสามารถตอบสนองต่อการรักษา
และการรับยาที่แพทย์จัดไว้ให้ตามแผนการรักษาได้

เพราะว่าทั้งพ่อและแม่คือรอปฏิหาร

หลังจากถูกสื่อโซเชียลโจมตีว่า
เนรไปขอรับบริจาคเงิน
ซึ่งแม่บอกว่าไม่เป็นความจริง
ส่วนเรื่องที่ลูกชายมีรอยช้ำที่อวัยวะเพศ
แล้วถูกวิจารณ์ว่าลูกชายนั้นถูกล่วงละเมิดทางเพศแม่เนรก็บอก
ไม่เป็นความจริงเช่นเดียวกันนะครับแต่เรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศมันมีการเปิดเผยออกมาจากคนคนหนึ่งคุณ
วันนี้ถึงขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐไงครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ในช่วงเช้า

ที่ตำบลดอนขมิ้นอำเภอธามกา

เป็นเพื่อนบ้านของนางสุกัญญาแม่ของสามเณร
มีการเปิดเผยว่าเด็กชายเอวัยสิบสามปี

เคยบวชเรียนที่วัดดอนขมิ้นเมื่อปีที่แล้ว
แล้วก็บอกว่าพฤติกรรมแปลกของอดีตหลวงตาสุภาชัย

และให้รูปคลำตรงไหนรู้ไหมคุณ
ให้รูปคลำบริเวณอวัยวะเพศของอดีตหลวงตา
เพื่อเป็นการสนองความไคร่
บางครั้งอดีตหลวงตาสุภาชัย
เปลือยกายวิ่งไล่จับสามเณรภายในกุฏิ
อันนี้หลานชายของผู้หญิงคนหนึ่งวัยห้าสิบสี่ปีเนี่ย
เล่าให้ป้าฟังนะครับ
ผู้หญิงคนดังกล่าวนี้ก็เปิดเผยอีกนะครับ

หลานไม่เคยปริปากเล่าให้ฟังเลย

มักจะบอกว่าอยากจะศึกอยากจะศึก
แต่อดีตหลวงตาสุภาชัยก็ไม่ยอมให้ศึก

ก็บอกว่าเนรติดธุระทำกิจของสงฆ์อยู่
คือไม่ยอมให้ญาติไปเจอกับเนร
ส่วนอาการบาดเจ็บของสามเณรวัฒนพล

แพทย์ก็เฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด

แล้วก็ญาติยังคงหวังปฏิหาร
มานะครับโอ้เนี่ยคำเปิดเผยของผู้หญิงวัย ห้าสิบสี่ ปี คนต่างตำบลนะแต่มีหลานชายเนี่ยไปบวชเรียนที่วัดดอนขมิ้นออกมาเปิดเผยพฤติกรรมอดีตหลวงตาสุภชัยนี้

นะครับ ก็ต้องสืบกันต่อไปเนาะ